ที่มีการตั้งคำถามหลายคำถามเกี่ยวกับโครงการเยียวยา
แล้วก็คำถามหลายคำถามเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีน

โดยเฉพาะในส่วนของคณะก้าวหน้า
ที่มีการไลฟ์แล้วก็ตั้งคำถามเจ็ดประเด็น
ถามมากมายเกี่ยวกับวัคซีน

วัคซีนไม่มีคุณภาพไม่ปลอดภัยหรือเปล่า

อันนี้ก็มีคำตอบจากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ภาครัฐนะฮะแล้วก็ทางฝ่ายของการเมือง
เขาก็มาตอบคำถามเหล่านี้เยอะเลย
กลายเป็นประเด็นที่สำคัญในโลกโซเชียลในช่วงนี้ด้วยนะครับ

นายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ยืนยันว่าการจัดหาวัคซีนที่ผ่านมาไม่ได้ล่าช้านะ
กระบวนการจัดหามาตั้งแต่กลางปีหกสาม
โดยคณะทำงานต่างก็ขึ้นมาศึกษาและก็ติดตามข้อมูล
แล้วก็ตั้งเป้าในปีหกสี่ปีนี้
จะหาวัคซีนมาฉีดให้คนไทยให้ครอบคลุม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
นั่นคือคำตอบที่ว่าวัคซีนที่นำเข้ามา
ไม่ล่าช้าและเข้าถึงประชาชนนะครับ
ส่วนคำตอบที่ว่าวัคซีนมาจากไหน
โดยวัคซีนที่นำมาใช้นั้นมาจาก สาม ช่องทาง

เพื่อให้สามารถผลิตในประเทศไทยได้
จำนวน ยี่สิบหก ล้านโดส หรือร้อยละ ยี่สิบ ของประชากรนะครับ
ส่วนอีกสองช่องทางคือจากบริษัทอื่น
หรือว่าเลือกแค่บริษัทใดบริษัทหนึ่งเท่านั้นเอง
และหากนำไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่น

ที่รอบครอบในการดำเนินการนะครับ
ส่วนทางด้านของอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โอภาส
การกวินพงศ์ก็เปิดเผยบอกว่าการวิจัยและพัฒนาวัคซีนทั่วไปเนี่ย
ใช้เวลาประมาณสิบปีแต่การนำวัคซีนโควิดสิบเก้ามาฉีดให้คนไทย
เป็นการใช้ในภาวะฉุกเฉินในช่วงที่มีการประบาด

และยังคงมีความรอบครอบไม่ดำเนินการไปตามกระแสกดดัน

ขณะนี้มีบริษัทนำเข้า เอ่อ นำข้อมูลมายื่นขึ้นทะเบียนให้อย.แล้วสองแห่ง
และยังมีการเจรจากับอีกสี่บริษัทเพิ่มเติมด้วย
แล้วก็ไม่ได้เป็นการผูกขาดหรือห้ามเอกชนอะไรต่างนะฮะ

ประมาณการว่าราคาวัคซีนต่อโดสอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท
จะอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์ต่อโดส หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
ถ้าเปรียบเทียบกับบริษัทอื่นก็จะเห็นว่า
ด้านของนายแพทย์นครเปรมศรีผู้มนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ
เป็นผู้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยี
เพราะว่าคำนึงคำนึงถึงเรื่องของศัยภาพ
แล้วก็ความพร้อมในภาวะเร่งด่วนมากที่สุด
เป็นบริษัทที่มีการเตรียมความพร้อมมาตั้งนานแล้ว
แล้วก็การที่จะเลือกบริษัทต้องพิจารณาอย่างรอบครอบ

ไม่ใช่ว่าจะเลือกเอกชนรายใดรายหนึ่งมาทำก็ได้

สำหรับกรณีที่รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณ หกร้อย ล้านบาทนั้นนะครับในสัญญากำหนดว่าเมื่อผลิตวัคซีนได้จะคืนวัคซีนให้เท่ากับจำนวนเงินที่ได้รับการสนับสนุนไป
ก็คือต้องทดแทนกันแบบนั้น

ด้านของคุณหมอยงผู้วัน
หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
ภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์

ทำไมจึงฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงผู้สูงอายุ
และบุคลากรทางการแพทย์ก่อนนั้น
คือคุณหมอยงเขาก็จะไม่ได้เข้าไปยุ่ง

เกี่ยวกับเรื่องของประเด็นทางการเมืองที่ถูกโจมตีหรอก
แต่จะพูดถึงการที่ประชาชนจะได้รับวัคซีน
ต้องเพราะว่าอะไรมันมีคำถามไงคุณสืบสกุล
ว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ฉีดให้กับกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มแรงงาน
เพราะว่ากลุ่มแรงงานวัยทำงานเขาติดเชื้อมากที่สุดนะ

จะไปแพร่เชื้อให้กับผู้สูงอายุ

เขาฉีดให้กับกลุ่มวัยทำงานก่อนวัยแรงงานก่อน

อาจจะเอาเชื้อมาแพร่ในบ้าน
แต่บ้านเราจะเลือกฉีดให้กับผู้สูงอายุ
ผู้มีโรคประจำตัว แล้วก็ บุคลากร ทางการแพทย์ก่อน กับ บุคลากรทางการ แพทย์
ถูกต้องแต่ทีนี้เหตุผลที่คุณหมอยง

ว่าเจ้าวัคซีนมันสามารถลดความรุนแรงของโรค

แต่ยังไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะบอกว่า
วัคซีนมันสามารถป้องกันการติดโรคได้
โดยเฉพาะการติดเชื้อแบบไม่มีอาการ
แปลง่ายก็คือไอ้วัคซีนนี้

แต่มันทำให้ถ้าเกิดฉีดไปแล้วใครที่เป็นโควิดเนี่ย
มันจะลดความรุนแรงของโรคลงแล้วก็อาจจะทำให้ไม่ตาย

คุณหมอยงยังบอกอีกนะฮะว่าการให้วัยแรงงาน
ที่พบว่าผู้ป่วยมีจำนวนมากอยู่ในวัยนี้
ก็ยังไม่มีบทพิสูจน์ที่จะลดการแพร่กระจายได้นะ
เมื่อได้รับวัคซีนในกลุ่มนี้อาจจะมีการติดเชื้อ
แบบไม่มีอาการก็ได้แล้วก็ยังแพร่กระจายโรคได้อยู่ดี
ดังนั้นในวัยแรงงานเมื่อป่วยเป็นโรค
โอกาสเสียชีวิตน้อยกว่า
ก็เลยต้องมุ่งเป้าพุ่งเป้าไปที่กลุ่มเสี่ยงสูง
ผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัว
และบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป็นด่านหน้าซะก่อน
เพื่อไม่ให้กลุ่มนี้ป่วยแล้วก็เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
นี่เป็นการโพสต์มาล่าสุดของคุณหมอยงผู้วรวรรณนะครับ
คุณหมอยงก็มักจะโพสต์เรื่องที่เป็นประโยชน์ให้แก่ประชาชนนะครับ